น้องกิฟต์เชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียบกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องขวัญก็ยังดีนะจ๊ะ
ร้องมาขนาดนี้ค่ะกำลังพูดถึงพี่ลูกนกสุภาพรนะจ๊
กับเพลงดังคุณลำไยช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับไมค์นี่
หันมาจับสากจับครกแทนคุณผู้ชมค่ะจับตะหลิวเอาด้วยละกัน
ทำน้ำพริกเผาขายค่ะภายใต้ชื่อว่าน้ำพริกบ้านคุณลำไยนะคะ
เพื่อช่วยครอบครัวหารายได้คุณผู้ชมค่ะก็มีนี่แหละนะพี่ลูกนกค่ะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่านี่พี่นะเพิ่งลงมือทำได้เพียงแค่หนึ่งเดือนกว่าเอง
ต้องขอขอบคุณโควิดนะที่ทำให้พี่มีรายได้เดิมทีเนี่ยชอบตำอยู่แล้ว ตำน้ำพริกจ้า
แล้วเอาไปแจกเพื่อนบ้านอยู่แล้วจนเพื่อนบ้านเชียร์โอ๊ยพี่นกพี่นกตำขายเลยพี่
อร่อยบอกเลยว่าสร้างรายได้ให้ตัวเองด้วยนะคะก็เลยหันค่ะหันเข้าสู่วงการแม่ค้าออนไลน์กับเขาบ้างเลยก็แล้วกัน
ซึ่งค่ะมันก็เป็นสูตรของคุณแม่พี่นกเองนั่นแหละที่พี่เขาเอามาประยุกต์ให้แบบความเผ็ดมันน้อยลงหน่อยแล้วกัน
ทุกคนเนี่ยสามารถทานกันได้เพราะนี่ถ้าเป็นสูตรของคุณแม่พี่เองนะจะเผ็ดมากเผ็ดจี๊ดเออนะคะ
แล้วก็อีกบอกเลยว่าผลการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีเกินคาดนะคะรายได้เฉลี่ยต่อเดือนคุณผู้ชมนะฟังดีๆนะ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเลยนะ
พริกตาแดง พอเห็นยอดเงินในบัญชีโอ้ยพี่ก็ปลื้มใจไปฟังเสียงพี่นกกันจ้า
ตอนนี้อยู่ได้ก็เพราะน้ำพริกเลยอะ งานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไม่ต้องไปพึ่งแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่มี

มันมีความสุขนะฟังเสียงเงินเข้า

คนละฟิล
เออนะคะก็สนุกกับการขายของก็ชีวิตตอนนี้ก็แฮปปี้นะคะ

ก็ไม่ทิ้งนะตอนนี้รอจังหวะนิดนึงละ
เดี๋ยวรอเพลงที่มันแบบเข้ากับตัวพี่เอง
แล้วเดี๋ยวรับรองว่าถูกใจแฟนแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะ

รสชาติดีของพี่นกนั่นเองนะคะ